บอกเลยนะคะโผล่ไหนจะผิดแต่โผล่นี้ไม่ผิดแน่นอนนะคะ
สำหรับไฮโซโพกแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาที่ผ่านมานะคะ
วาเลนไทยก็หวานเวอร์ตุดจีนก็หวานเวอร์
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไปทานข้าวกับครอบครัวของฝ่ายหญิง

นี่เขาไปคุยอะไรเรื่องสินทรงสินสอดกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันก็อยากจะรู้จริงว่ามีการคุยเรื่องนั้นหรือเปล่านะคุณ
เออนะคะยืนยันได้จากภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตามีทั้งคุณพ่อคุณแม่

ชัดเจนขนาดนี้ค่ะแฟนคลับเลยลุ้นให้ไฮโซหน้าตี

ให้สำเร็จให้จงได้ค่ะเฮ้ยถึงประตูวิวาไปเลย

นี่คุณผู้ชม ดิฉันหวังว่าจะไม่ต้องใช้แล้วนะ
ฉายาของพี่อ้ำเนี่ยแซ่บบนคานผ่านหลักสี่ปีนี้ยกเลิกไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงพฤศจิกาเขาบอกว่าถ้าตามดวงจริงพี่อ้ำจะสละโสด
นี่นะคะมาแรง ขอให้เป็นจริง
และที่สำคัญวันนี้ สิบแปด เดือนสองใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
เขาว่ากันว่าเป็นวันเกิดของไฮโซโพกด้วย
แหมสาวกรอดูกันเลยนะจ๊ะว่าแม่อ้ำวันนี้จะซิงอาซองหรือเปล่า

ว่ารักครั้งนี้ของคุณอ้ำมีความสุขมากนะ
แล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายก็ต่างพยายามทำอะไรเพื่อกันและกันด้วยนะคะ